เอ่อ เหลือท่านสสมุกดาหารนะครับ

กลับเรียนท่านประธานสภา ที่เคารพและสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
กับผมอนุรักษ์ตั้งปณิธนนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดมุกดาหารพรรคเพื่อไทย ครับผมเป็นคนหนึ่งที่ยื่นยติไม่ไว้วางใจ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยกล่าวหาว่าท่านปฏิบัติหน้าที่
ไม่ซื่อสัตย์ไม่สุจริตบิดเบือนกฎหมายและปกปิด การกระทำผิดของตนเอง
และพวกพ้อง ในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ โดยแต่งตั้งนายไกรฤทธิ์อุชุกานนชัย
เป็นที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรี ท่านประธานครับ
เอกสารที่ผมมีอยู่ทั้งหมด และที่ได้มาและจะอภิปรายในวันนี้
ผมได้มาในฐานะผมเป็น รองประธานกรรมาธิการ องค์กรอิสระ
ศาล องค์กรอัยการ รัฐวิสาหกิจ และกองทุน
ฉะนั้นเอกสารทั้งหมดนี้ผมได้มาโดยชอบ ด้วยกฎหมาย
ได้มาโดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญ และด้วย ข้อบังคับ การประชุมสภา
เนื่องจากผมเป็นประธานอนุกรรมธิการคณะที่หนึ่งของคณะกรรมการชุดนี้ด้วย

ศึกษาตรวจสอบเรื่องนี้มาเป็นระยะเวลาร่วม หนึ่งปีเศษ
ท่านประธานครับ นายไกรฤทธิ์อุชุกานนท์ชัย
เดี๋ยวผมจะเชื่อมโยงให้ท่านประธานและสมาชิกได้เห็นว่า
นายไกรฤทธิ์นั้นเป็นใครและก็เชื่อมโยงกับท่านนายกรัฐมนตรียังไง
เรื่องนี้เกิดที่ธนาคารกรุงไทยขอสไลด์ที่สองครับ
ได้ทำความเสียหายแก่กรุงไทยเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน
เสียหายต่อสถาบันการเงินอื่นอีก สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้าน
เสียหายต่อ ประชาชนผู้ถือหุ้น
อีก สองหมื่นสามพันห้าร้อย ล้าน
ทั้งหมดเป็นเงิน ประมาณ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ล้าน
ซึ่งเป็น คู่กรณีในเรื่องนี้นะครับ

ถือว่าเป็นบริษัทมหาชน
ประชาชนสามารถถือหุ้นได้เข้าไปถือหุ้นได้
ผลประกอบการห้าปีย้อนหลัง

บริษัทนี้มีรายได้ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสอง ล้าน

มีรายได้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบ ล้าน

และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน
ท่านจะเห็นว่า รายได้ของ บริษัทนี้เติบโตมาเป็นลำดับ
จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพิ่มขึ้นมา แปดพัน ล้าน
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริษัทนี้เสีย เสียดอกเบี้ย ให้กับธนาคาร หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้าน
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองร้อยเก้าสิบสาม ล้าน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หกร้อยสิบห้า ล้าน

และบริษัทนี้ได้เสียภาษีเป็นประจำทุกปี
ปีห้าห้าเสียสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน
ปีห้าหก สองร้อยห้าสิบสาม ล้าน
ปีห้าเจ็ด ร้อยสี่สิบล้าน
ปีห้าแปด สองร้อยสี่ล้าน
และปีห้าเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน
หลังจากเสียดอกเบี้ยและภาษีแล้ว
บริษัทยังมีเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นมาทุกปี
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองร้อยหกสิบ ล้าน
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยล้าน
องพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้าน

หลังจากเสียภาษีดอกเบี้ยและเงินปันผลแล้วเนี่ย

ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ ล้าน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้าน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งพันสี่สิบหก ล้าน
องพันห้าร้อยสิบแปด หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด ล้าน
และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ็ดร้อย แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้าน ที่มาของ

และก็ ถูกตรวจสอบโดยบริษัท
ซึ่งเป็นเป็นบริษัทรับรองงบดุลทั่วโลก
ท่านประธานครับ เดี๋ยวท่านจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ของเรื่องนี้
ซึ่งมันไม่น่าเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้น

เรื่องนี้เกิดเมื่อ สิบหก มิถุนาสองพัน
โดยลดดอกเบี้ยให้กับบริษัทนี้จากร้อยละสามต่อปี เหลือละ สองจุดห้า ต่อปี
ก็แสดงว่าบริษัทนี้มีรายรับรายได้กำไรที่ดีเป็นลูกค้าชั้นดี

วันที่เจ็ดตุลาปีเดียวกันสองพันห้าร้อย

เอาหุ้นกู้ของบริษัทนี้ไปขายให้กับประชาชนทั่วไป

แล้วก็ธนาคารกรุงไทยก็ได้ค่าคอมมิชชั่นไป เก้าจุดเก้า ล้านบาท
ในสไลด์ถัดไปครับ ครับ

ข้อมูลแล้วก็เป็น ข้อเท็จจริงที่
ธนาคารกรุงไทยได้รับค่าคอมมิชชั่น เก้าจุดเก้า ล้าน
ต่อมาวันที่สิบเอ็ดเมษายนสองพัน
ธนาคารกรุงไทยก็เซ็นสัญญาเป็นตัวแทนจำหน่ายหุ้นกู้
เพราะเห็นว่า บริษัทนี้
ขายหุ้นกู้ สี่ วันหมด สี่พัน ล้าน เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็จะขายอีก ห้าพัน ล้าน
แต่ท่านตามมาดูครับอันนี้เป็นสัญญาที่
กรุงไทยทำกับบริษัทนี้แล้ว
เซ็นสัญญาจะเอาเงินกู้ไปขายอีก ห้าพัน ล้านวันที่ สิบเอ็ด เมษา
หลังจากนั้นสิบสี่วันหลังจากสงกรานต์ปีนั้นสิบสี่วัน
สิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นครับ
วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้า
ธนาคารกรุงไทยมีมติตัดวงเงินสินเชื่อโดยกระทันหัน
ซึ่งในขณะนั้นบริษัทเอิร์ธเนี่ยมีวงเงินอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย ล้าน
ขณะนั้นใช้ไป หกพันสี่ร้อย ล้าน คงเหลือ ห้าพัน ล้าน
ส่วนที่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านธนาคารกรุงไทยบอกว่า
ให้คืนมาภายในสามเดือน ท่านลองนึกดูดิครับ
อยู่ๆก็ไปตัดวงเงินเขาโดยกระทันหัน
เป็นใครก็เจ๊งครับเป็นใครก็ไปไม่รอดครับ
และผมไปได้เอกสารลับมาฉบับหนึ่ง
ซึ่งมาจากศาลแพ่งกรุงเทพใต้
เอกสารฉบับนี้ผมขอธนาคารกรุงไทย ไปรู้สึกจะห้าครั้ง

เพราะว่าเป็นเอกสารสำคัญที่ จะพิสูจน์ว่า
การตัดวงเงินของลูกค้าลายนี้เนี่ย
เป็นไปด้วยอะไรเหตุผลอะไร
ไปตัดวงเงิน ของบริษัทเอิร์ธนี้นะครับผมจึงได้เอกสารลับนี้มา วันที่ยี่สิบห้าเมษายนนะครับ
ถ้าผมยังไม่ไม่ไม่ให้ไป ในการในการที่ ประชุมในวันนั้นเนี่ย
ในวันที่ยี่สิบห้าเมษายนมีสาระสำคัญ
มีเอกสารอยู่ในแฟ้มนี้ทั้งหมดนะครับ เอ่อเป็นเอกสารลับ
ซึ่งเขาพิจารณากันในวันนั้นในวันนั้นน่ะวันที่ยี่สิบห้าเมษายนนี่
บอร์ดกรุงไทยเนี่ย ก่อนที่จะเสนอวงเงิน
ต่อวงเงินของบริษัทนี้เนี่ย ทางทางคณะกรรมการ
เขาเรียกว่าคณะกรรมการ กันกรองสินเชื่อโดยมีนายไกรฤทธิ์
อุชุกาญชัยเป็นประธาน ก็รายงานต่อบอร์ดใหญ่
ถัดไปครับ อีกสไลด์สไลด์ที่สิบสองในรายงานบอกว่า
ก็หมายความว่าน่าลงทุน
แต่ทำไมวันนั้นถึงไปตัดวงเงินสินเชื่อโดยกระทันหัน
ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญว่า ได้รับคำสั่งจากใครไปทำลักษณะนี้นะครับ
ฉะนั้นท่านตามไปดูและท่านจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

ซึ่งในสัญญาเงินกู้ของบริษัทนี้กับธนาคารกรุงไทย
อยู่ในนี้มีสัญญาที่ผมมีในมือ
ในสัญญาบอกว่าเหตุที่จะระงับเงินกู้หรือตัดสินเชื่อได้นั้น

คือหนึ่งผิดนัดชำระหนี้ธนาคารกรุงไทย
ผิดสัญญาเงินกู้
ผิดนัดชำระหนี้ต่อเจ้าหนี้รายอื่น
มีแนวโน้มว่าจะปิดกิจการ
ถูกพิทักษ์ทรัพย์หรือถูกฟ้องล้มละลาย
หาผู้ค้ำประกันแทนไม่ได้
ในกรณีที่ผู้ค้ำประกันเสียชีวิต หรือมีปัญหาทางเครดิต
แต่ในการประชุมในวันที่ยี่สิบห้าที่ผมกล่าวมา
ไม่มีบอร์ดคนไหนไม่มีเจ้าหน้าที่ท่านใด
บอกว่าบริษัทเอิร์ธเนี่ยผิดสัญญาข้อหนึ่งข้อใดในหกข้อเลย
ฉะนั้นจึงเป็นสาเหตุว่าเพราะอะไร
เป็นการใช้อำนาจ โดยมิชอบ กับพรรคพวก
ทำให้บริษัทเขาได้รับความเสียหายผู้ถือหุ้นเสียหาย

เรื่องนี้ครับธนาคารกรุงไทยเนี่ย จับแพะมาสามคน
เป็นพนักงานกรุงไทยระดับล่าง
ซึ่งทั้งสามคนเนี่ย ถูกไล่ออก
แล้วก็ถูกกล่าวหาไปที่ปปช.
ขณะนี้เรื่องยังดองอยู่มา สองสาม ปีแล้ว
ไม่ทำอะไรไม่เคลื่อนไปไหน ทั้ง

อยู่ในขบวนการอำนวยสินเชื่อ
ไม่มีอำนาจ อนุมัติสินเชื่อแต่อย่างใด
แสดงว่าผู้ที่ทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องนี้เนี่ย
ยังไม่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแต่อย่างใด

เดี๋ยวท่านตามไปดูแล้วท่านจะรู้ครับ
ผมเรียนว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
อดีตที่ผ่านมามีคดีหนึ่งของกรุงไทย

ผมไม่อาจจะเอ่ยชื่อ บุคคลภายนอก
ที่ท่านประธานได้ได้ได้แจ้งไว้แต่ว่า พี่น้องประชาชนคงจำได้
และก็รู้ว่านี่คือเรื่องอะไรนะครับธนาคารกรุงไทยเป็นโจทย์
เป็นเป็นผู้เสียหาย อัยการสูงสุดเป็นโจทก์
ฟ้อง บริษัทหนึ่งซึ่งทำธุรกิจ ด้านอสังหาริมทรัพย์
ปล่อยเงินกู้ได้รับความเสียหาย เก้าพันเก้าร้อย ล้าน แต่ในคดีนั้นมีหลักประกันคุ้มหนี้
นะครับ เจ้าหน้าที่และพนักงานของธนาคารกรุงไทย
ถูกลงโทษจำคุก สิบหก สิบเก้า ราย โทษตั้งแต่ สิบสอง ปีถึง สิบแปด ปี
แต่ในคดีที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ความเสียหาย หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน
หลักประกันในคดีนี้ใช้หุ้นเป็นหลักประกัน ฉะนั้นเมื่อใช้หุ้นเป็นหลักการประกันเนี่ย
บอร์ดกรุงไทยเนี่ยไปตัดสินเชื่อเขาโดยกระทันหัน ทำให้หุ้นตกหุ้นกลายเป็นศูนย์
กรุงไทยก็ได้เงินเหลือศูนย์เหมือนกัน ฉะนั้นถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้
ถ้าจะบอกว่า ทำไปเพื่อไม่ให้ธนาคารกรุงไทยได้รับความเสียหาย ไม่จริงครับ
การทำลักษณะนี้เนี่ย ผู้บริหารระดับสูงของธนาคาร
ของรัฐก็แล้วแต่ของเอกชนก็แล้วแต่ ไม่ทำกัน นะครับ
พอตัดวงเงินสินเชื่อ เหมือนโยนระเบิดเข้าไปตายหมดครับ
กรุงไทยก็เสียหายทันที หมื่นสองพัน ล้าน สถาบันการเงินอื่นเสียหาย สามพันเก้าร้อย ล้าน
ผู้ถือหุ้นเสียหาย สองหมื่นห้าพัน ล้าน รวมแล้วเกือบ สี่หมื่น ล้าน
ฉะนั้นท่านตามไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะนี้ผู้ถือหุ้นรวมตัวกัน
สไลด์ถัดไปครับ รวมตัวกันเป็นกลุ่ม ฟ้องธนาคารกรุงไทย
หกทับสองห้าหกหนึ่ง กำลังฟ้องธนาคารกรุงไทยในข้อหาว่าธนาคารกรุงไทยเนี่ย
ไปตัดสินเชื่อบริษัทที่เขาถือหุ้นอยู่โดยกระทันหันทำให้บริษัทล้มละลาย
นะครับคดีอยู่ในระหว่างพิจารณาของศาล
สไลด์ถัดไปครับ เดี๋ยวท่านมาดูว่า
นายไกรฤทธิ์อุชุกานนท์ชัยเป็นใคร นะครับแล้วท่านจะรู้นะครับ
นายไกรฤทธิ์อุชุกานนท์ชัยเนี่ย เป็นคนใกล้ชิด
ท่านนายก ประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะอะไรครับ
เพราะว่าท่านดูดิครับนายกะลิเป็นบอร์ดของปตท.
เป็นบอร์ดของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
เป็นรองประธานกรรมการธนาคารกรุงไทยเป็นประธานกรรมการบริหารธนาคารกรุงไทย
เป็นเป็นประธานกรรมการกำกับดูแลความเสี่ยงธนาคารกรุงไทย
ซึ่งตำแหน่งบิ๊กเหล่านี้เนี่ยเป็นตำแหน่งลำดับหนึ่งของประเทศไทยเลย
ฉะนั้นผู้ที่เป็นบอร์ดเหล่านี้เนี่ยต้องเป็นมือขวาของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอน
และเดี๋ยวท่านจะเห็นว่าจริงหรือไม่ที่ผมพูดสไลด์ถัดไปครับ
ซึ่งตามพระราชบัญญัติ คุณสมบัติ กรรมการพนักงานรัฐวิสาหกิจพศสอง

กรรมการของรัฐวิสาหกิจนอกจากต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม
ตามที่กำหนดไว้ ในรัฐวิสาหกิจนั้นๆแล้ว
ยังต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม

วงเล็บสอง ก็คือมีอายุไม่เกินหกสิบห้าปีบริบูรณ์
หมายความว่ากรรมการ ของรัฐวิสาหกิจทั้งหลายเนี่ย
กฎหมายเขียนว่า จะต้องพ้นจากตำแหน่ง
เมื่ออายุครบหกสิบห้าปีบริบูรณ์ทุกคน

ต่อมานะครับถัดไปนะครับ

ขออนุญาตเอ่ยนามนิดนึงนะครับ
ได้เซ็นประกาศ ของกระทรวงการคลัง
แจ้งผู้ที่จะต้องพ้นจากตำแหน่งเมื่ออายุครบหกสิบห้าปีบริบูรณ์
ในคำสั่งนี้มีประมาณยี่สิบสองคนแต่ผมเอามาคนเดียวก็คือ
นายไกรฤทธิ์อยู่อันดับที่
บอกว่านายไกรฤทธิ์อุชุกานนชัย
พ้นจากบัญชีรายชื่อตั้งแต่วันที่หกพฤศจิกาเป็นต้นไป
หมายความว่า ท่านรัฐมนตรีอุตมะเนี่ยเซ็นเซ็นคำสั่ง
ประกาศว่าวันที่สามสิบมิถุนาเซ็นว่า
เมื่อวันที่หกพฤศจิกาหกสามนี่นายกฤษต้องพ้นจากตำแหน่ง
โดยกฎหมาย เดี๋ยวท่านตามไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น
สุดท้ายวันที่สิบหกกรกฎาคมหลังจากนั้นสองอาทิตย์
คนที่จะพ้นจากตำแหน่งก็คือ รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง
ท่านเริ่มเห็นหรือยังครับว่านายไกรฤทธิ์มีฤทธิ์ขนาดไหน
นายไกรฤทธิ์นี่อยู่ใกล้ชิดท่านนายกประยุทธ์ขนาดไหน
ซึ่งเรื่องนี้นะครับตามระเบียบการสรรหา รัฐวิสาหกิจ

เนี่ย รัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนี่ยจะต้องสรรหาบุคคล
ซึ่งจะมาดำรงตำแหน่ง ในเรื่องนี้

แต่ไม่มีการสัญหา
ผมเข้าใจว่าท่านอดีตลำตีอุตมะ
เซ็นคำสั่งแล้วเพื่อจะหาสัญหาแล้ว
แต่ อาจจะ ความเห็นไม่ตรงกันกับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพราะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะให้อยู่ต่อท่าน
จริงไม่จริงเดี๋ยวท่านตามไปดูนะครับ สไลด์ถัดไปครับ
นายไกรฤทธิ์เป็นบอร์ดของปตท วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
วันที่นายไกรฤทธิ์ครบหกสิบห้าปีบริบูรณ์
ทางปตทก็มีหนังสือแจ้งไปที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ว่านายกฤษพ้นจากตำแหน่งตามกฎหมายเพราะอายุครบหกสิบห้าปีบริบูรณ์วันที่หกพฤศจิกา
ตรงกันกับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคือท่านอุตมะ ตรงกัน
เดี๋ยวท่านไปดูปาฏิหาริย์ครับ สไลด์ถัดไปครับ
แต่ธนาคารกรุงไทยนะฮะทำหนังสือวันเดียวกันนะวันที่นายกฤษครบหกสิบห้าปีบริบูรณ์นะ
ทำไปที่ตลาดหลักทรัพย์เช่นเดียวกัน
บอกว่าตามความเห็นของกฤษฎีกาเนี่ย กรุงไทยไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ
นายกฤษดึงอยู่ต่อไงครับ ท่านเห็นไหมครับทุกวันนี้ยังอยู่ต่อนะครับ
ผิดกฎหมายอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพูดเสร็จพรุ่งนี้ยังอยู่
ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง
โดนหนึ่งห้าเจ็ดแน่นอน นะครับฉะนั้นเนี่ยอยู่ต่อเพราะอ้าง
ความเห็นของกฤษฎีกาเดี๋ยวท่านมาดูว่าผมมีอะไรหักล้าง
สไลด์ถัดไปครับ คณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นหน่วยงานที่ให้
คำปรึกษา ด้านกฎหมายของคณะรัฐมนตรี ความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกา
ไม่ผูกพันองค์กรอื่น แต่ทำไม ธนาคารกรุงไทยถึงเอาความเห็น
ของกฤษฎีกาไปใช้ประโยชน์ ซึ่งเป็นการบิดเบือนกฎหมายท่าน
สไลด์ถัดไปครับ อันนี้เป็นคำพิพากษาศาลฎีกา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เป็นคดีเดียวกัน
ที่ผมกล่าวมาสักครู่ ว่ากรุงไทยเป็นผู้เสียหาย
คำพิพากษาดีกาประกาศในราชกิจจาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพัน
ประชาชนสามารถเข้าไปตรวจสอบไปอ่านได้
นะครับ คดีนี้อัยการเป็นโจทก์ แต่จำเลยผมไม่อาจจะมาเปิดเผยให้ทางได้
ถ้าอยากรู้ไปดูในราชกิจจาในวันยี่สิบแปด พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดได้
ในคำพิพากษานี้หน้าที่ยี่สิบหกเขียนว่าอย่างนี้ครับท่าน บอกว่าข้อเท็จจริงได้ความว่า
ธนาคารผู้เสียหายธนาคารผู้เสียหายก็คือธนาคารกรุงไทย
มีทุนเกินกว่าร้อยละห้าสิบเป็นรัฐ ดังวินิจฉัยไว้แล้ว หมายความเป็นรัฐวิสาหกิจฮะ
จำเลยที่สองถึงสิบเจ็ดในคดีนี้ผมไม่อาจเอ่ยชื่อนะครับ
ปฏิบัติงานโดยรับเงินเดือนจากธนาคารผู้เสียหายซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ
เป็นพนักงานตามความในพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดต่อพนักงานในองค์กรของหรือหน่วยงานของรัฐ
ปี สองพันห้าร้อยสอง ท่านเห็นไหมครับ ว่าความเห็นของกฤษฎีกา
ขัดแย้งกับ คำวินิจฉัยของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ซึ่งซึ่งความ คำวินิจฉัยของศาลฎีกานั้นผูกพันทุกองค์กร
และทำไมธนาคารกรุงไทยซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีนี้

กฤษฎีกาไม่รู้เหรอครับว่า คำพิพากษานี้มีมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลา สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้ว
ฉะนั้น ใครที่ไปให้ความเห็น คณะไหนผมไม่ทราบกฤษฎีกามีหลายคณะ
แต่ผมไม่ทราบว่ากฤษฎีกาคณะไหนที่ไป ไปให้ความเห็นแบบนั้น
และธนาคารกรุงไทยนำไปใช้ประโยชน์ บิดเบือนกฎหมายเท่าทุกวันนี้นะครับ

ฉะนั้นผมเรียนว่า วันที่ สิบเก้ามกราเนี่ย สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะของกระทรวงการคลังเองนะครับ

ธนาคารกรุงไทยมีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจตามมาตราสี่วงเล็บขอ
ตามพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะปี สองพัน
หลายฝ่ายตรงกันตามกฎหมายก็คือกรุงไทยเป็นรัฐวิสาหกิจครับ
แต่กรุงไทยเองกลับบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็น

เพื่อบิดเบียนกฎหมายเพื่อจะให้นายไกรฤทธิ์อยู่ต่อ

คำสั่งสุดท้ายขอสไลด์ที่ยี่สิบแปด

คำสั่งนี้เป็นคำสั่งของท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เมื่อวันที่เก้าตุลาคมเร็วนี้
ตั้งนายไกรฤทธิ์นะครับในในคำสั่งนี้มีทั้งหมดเก้าคน
ผมนำมาชื่อเดียวก็คือนายไกรฤทธิ์อยู่อันดับสอง
ฉะนั้นเนี่ยนายไกรฤทธิ์เป็นมือขวาของท่านพลเอกประยุทธ์
ในด้านเศรษฐกิจอยู่แล้วมินั้นคงจะไม่เป็นหลายบอร์ด
ซึ่ง กรรมการบอร์ดประธานบอร์ดเหล่านี้
ไม่ใช่เลือกกันเองได้ไม่ใช่ใครเสนอก็ได้
ทุก ตำแหน่งที่นายไกรฤทธิ์เป็น
จะต้องถูกชี้มาโดยพลเอกประยุทธ์เท่านั้น
ระบบการเมืองระบบราชการไทยเป็นแบบนั้น
หลังจากแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาแล้วนะครับ
เพราะว่านายไกรฤทธิ์เนี่ยจะครบ หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ หก พฤศจิกา
หกเก้าตุลาเนี่ย พลเอกประยุทธ์ตั้งมาเป็นที่ปรึกษา
แต่เป็นที่ปรึกษาไม่ขาดคุณสมบัติครับไม่เป็นไร
แต่ คำสั่งนี้เนี่ยเป็นคำสั่งที่เหมือนกับเอ่อ
ให้จะให้นายกฤษเนี่ย มีอำนาจหน้าที่มากขึ้นนะครับ
ในท้ายคำสั่งเขียนไว้นะครับว่าให้ส่วนราชการสนับสนุน
การดำเนินงานของคณะที่ปรึกษาของนายกนายกรัฐมนตรีตามที่ได้รับการร้องขอ
และให้สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี
ท่านลองดูนะครับว่าที่ปรึกษาท่านนายก มีอำนาจมากครับ
เป็นสามบอร์ด และยังเป็นที่ปรึกษานายกอีก นะครับ
ท่านดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมเรียนว่า
ทั้งหมดที่ผมให้ให้ อธิบายให้ฟัง ก็หมายความว่า
นายไกรฤทธิ์นั้นเป็นมือขวาด้านเศรษฐกิจของ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นะครับ ผมจะสรุปแล้วครับท่าน ผมเรียนอย่างนี้ครับ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยพูดตลอดเวลาว่า
ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
แต่ ตัวท่านพลเอกประยุทธ์เองเนี่ย ไม่เคยอยู่ภายใต้กฎหมายเลย
นะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์ก้าวมาสู่การเมืองครั้งแรก
ก็ทำผิดกฎหมายแล้ว ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง
ไม่เห็นหัวประชาชนครับ แต่ท่านก็พูดอยู่ตลอดเวลา
เมื่อสักครู่ก็ยังพูดนะครับและยังพูดว่า
ถ้าแต่งตั้งใครผิดท่านจะยอมรับ วันนี้ท่านต้องยอมรับนะฮะ
เพราะว่าหลักฐานทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะมอบผ่านท่านประธานสภาไปถึงท่าน
นะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์ ไม่ไม่ทำตามกฎหมายแล้ว
บิดเบือนกฎหมายแล้ว ยังร่างรัฐมนูล และก็
ร่างแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพื่อสืบทอดอำนาจ
คนที่ เป็นมันสมองในการทำ ร่างรัฐธรรมนูญกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ย
ผมคิดว่าคิดร้ายต่อประเทศนี้อย่างยิ่งเลยครับ
พี่น้องประชาชนก็คงรู้ผมคงใช้ คำที่สุภาพ
แล้วจะไม่กล่าวหาใครรุนแรงนะครับ ฉะนั้นเนี่ย
ทั้งทำให้หลักนิติธรรมของประเทศนี้ ไม่เป็นสากล
ขาดความเชื่อมั่นต่อการลงทุนของต่างชาติ นะครับ
บิดเบือนกฎหมาย ช่วยเหลือพวกพ้อง ซึ่งนายไกรฤทธิ์เนี่ย
เป็นคนสนิท และเป็นคนทำงานให้ พลเอกประยุทธ์มาโดยตลอด
เป็นประธานบอร์ดปตท เดี๋ยวผมจะตามไปดูว่า
ท่านคนนี้เนี่ยทำความเสียหายต่อประเทศชาติ
ต่อผู้ถือหุ้นต่อทำให้บริษัทเจ๊งไปบริษัทหนึ่ง
ภายในสิบสี่วันเนี่ย ผมจะตามไปดูว่า
ตอนไปเป็นบอร์ดปตททำอะไรบ้าง เพราะว่า
ปตทก็อยู่ในกรรมธิการชุดผม อันที่สองเป็นบอร์ดการรถไฟฟ้า
ขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย อันนี้ก็อยู่ในกรรมาธิการชุดผม
และผมจะตามไปดูว่าทั้งสองบอร์ดเนี่ย
นายไกรฤทธิ์ไปทำอะไรไว้บ้างและจะนำเรียนประธานสภาต่อไป
อันที่สามเนี่ย เป็นบอร์ดของกรุงไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
จนถึงปัจจุบันนี้ และยังมีอีกหลายคดีของธนาคารกรุงไทย
โกงกันเองในกรุงไทยก็มี พนักงานโกงกันเองครับ
เบิกเงินกันออกมาใช้เป็นพันล้านครับ มี นะครับ
และผมจะได้ทำผมไม่มี เวลาที่จะพูดถึงคดีอื่น
ในคดีนี้ก็มีนะครับฉะนั้นเนี่ย ผมจะตามไปดูว่า
ธนาคารกรุงไทยเนี่ยหลายอย่างหลายสิ่งที่นายกฤษเป็นผู้บริหารอยู่เนี่ย
ทำความเสียหายอะไรบ้างและผมเชื่อว่าธนาคารกรุงไทยแห่งนี้เนี่ย
เป็นแหล่งที่จะ เอื้อประโยชน์ให้พวกพ้อง
หากใครเป็นพรรคพวกอยากกู้เงินเพื่อไปทำธุรกิจ
ก็ไปเอาตรงนี้ หากใครเป็นลูกค้ากรุงไทยที่อยู่คนละฝ่าย
กับรัฐบาลก็กระทืบซ้ำให้เจ๊งไปเลย นี่แหละครับ
ตำแหน่งที่สี่นะครับ ของท่าน นายไกรฤทธิ์เนี่ย
ยังแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาอยู่ใกล้ตัว ทั้งทั้งที่
คำพิพากษาศาลฎีกาก็บอกชัดเจนแล้วว่าธนาคารกรุงไทยเป็นรัฐวิสาหกิจ
กฎหมายว่ากรุงไทยไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ ธนาคารกรุงไทย
ก็นำไปใช้ โดยคนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้
คือนายไกรฤทธิ์อุชุกานนชัย

และผมทำหนังสือไปถึงธนาคารกรุงไทยแล้วว่า
อยากรู้ว่าที่ประชุมหลังวันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั้น

เพราะผมรู้ว่านายไกรฤทธิ์นั้น
ฉะนั้นผมเรียนว่า ขนาดท่านอดีตรัฐมนตรีอุตมะ

สุดท้ายท่านรัฐมนตรีอุตมะออกก่อนครับ

ฉะนั้นนี่ผม บอกว่านายไกรฤทธิ์
ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของท่านพลเอกประยุทธ์นั้น
ได้สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจ

เขาทำการค้า ถ่านหินจากอินโดนีเซีย
เขานำไปขายไหนผมไม่ทราบ
แต่ที่สำคัญผมดูที่งบการเงินเขา
เขากำไรเขาเสียภาษีทุกปี

เขาจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นทุกปี
เขานำคืนเข้าประเทศนี้
แล้วทำไม ถึงไปกลั่นแกล้งใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ
เล็งเห็นผล ในการกระทำว่าทำลงไปแล้วเขาเจ๊งแน่นอนครับ

ปัจจุบันนี้ประชาชนรวมตัวกันฟ้องกันเป็นกลุ่ม

ถามว่านายกฤษสร้างความเสียหายแก่ประเทศชาตินี้มากมายขนาดไหน
ท่านพลเอกประยุทธ์ตั้งคนแบบนี้มาอยู่ข้างกายท่านได้อย่างไร
แม้กระทั่ง ครบวาระต้องพ้นจากตำแหน่งตามกฎหมายแล้ว
ยังตั้งมาเป็นที่ปรึกษาอยู่ข้างกายให้อำนาจหน้าที่มากมาย
เจ้าหน้าที่ของรัฐคนใดจะกล้าไปแตะต้อง
เพราะว่าเขาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีท้ายคำสั่งเขียนชัดเจนอยู่แล้ว

ฉะนั้น นายไกรฤทธิ์เนี่ยสร้างความเสียหายต่อธนาคารกรุงไทย หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน
สร้างความเสียหายต่อสถาบันการเงินอื่น
สร้างความเสียหายต่อผู้ถือหุ้น สองหมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับผมขอ ท่านนายกประยุทธ์สามอย่าง
ข้อที่หนึ่ง ถ้าท่านพลเอกประยุทธ์ท่านอยู่
ท่านก็อาจจะบอกว่าท่านไม่รู้ท่านไม่ทราบ ท่านไม่เกี่ยวข้อง
ซึ่งท่านก็ตอบแบบนี้มาตลอดเวลาหลายวันที่มีการกล่าวหาท่าน

แต่วันนี้ท่านรู้แล้วหลังจากผมอภิปรายเสร็จ
ผมจะฝากแฟมนี้ผ่านท่านประธานสภาไปให้ท่านนายกรัฐมนตรี
เอกสารทั้งหมดได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย
นะครับแล้วก็ถ้าท่านรู้แล้ว ท่านก็พูดเมื่อสักครู่
บอกว่า ถ้าท่านตั้งคนเลวท่านจะจัดการเอง
ท่านต้องตัดการตามที่ท่านว่านะครับนายกาลิศกับพวก
ซึ่งเป็นบอร์ดสร้างความเสียหายต่อธนาคารกรุงไทยต่อประชาชนต่อเศรษฐกิจของประเทศมากมาย

ข้อที่สองที่ผมขอก็คือ
ประชาชนที่เขาถือหุ้นในบริษัทนี้เนี่ย
รวมตัวกันหลายพันคนฟ้องกันเป็นกลุ่ม
คดีอยู่ในระหว่างพินาของศาล
ผมอยากให้ท่านนายก ประยุทธ์ถ้าท่านเห็นทุกอย่างเป็นความถูกต้องแล้ว
คืนความเป็นธรรมให้ประชาชนนะครับ
ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเจรจากับบุคคลเหล่านี้
ซึ่งเขาบางคนที่มามาร้องเรียนที่กรรมธิการผมเนี่ย
บางคนสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะซื้อหุ้นบริษัทนี้
บริษัทนี้ไม่มีที่ทีท่าว่าจะเจ๊งเลยครับไม่มีเลยครับ
แต่อยู่อยู่โดนการใช้อำนาจโดยมิชอบ
ของ ที่ปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรีทำแบบนี้
ฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านนายกทำสองข้อข้อที่หนึ่งข้อที่สอง
ส่วนข้อที่สามนั้นเนี่ย ผมขอท่านนายก
ต้องรับผิดชอบทางการเมือง เนื่องจากว่าที่ปรึกษาของท่าน
ไปสร้างความเสียหายชัดเจนแบบนี้มีหลักฐานทั้งหมด
ผมให้เครดิตท่านว่าท่านไม่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
เรื่องผลประโยชน์เรื่องนี้ ผมไม่ได้กล่าวท่านต้องรับผิดชอบ
สิ่งที่แต่งตั้ง คนแบบนี้มาอยู่ข้างกายสร้างความเสียหาย
ทั้งไปบิดเบือนกฎหมายให้คนนี้อยู่ต่อ
ฉะนั้นท่านพลเอกประยุทธ์ จะต้องรับผิดชอบทางกฎหมายทางทางทางการเมืองครับ
ฉะนั้นเนี่ยการรับผิดชอบทางการเมืองที่ผมกล่าว
โดยขอให้พลเอกประยุทธ์ รีบแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ให้เสร็จภายในหกเดือน เมื่อเสร็จแล้วยุบสภาได้ครับ
เขียนรัฐมนูลให้เป็นประชาธิปไตยไม่เอาเปรียบพรรคอื่น
ไม่แน่ท่านอาจจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งก็ได้

ถ้าท่านมาแบบที่ผมเรียนแล้วก็ตามที่ผมแนะนำ
ท่านจะเป็นนายกอย่างสง่าประเผย
ฉะนั้นเรื่องนี้ผมขอให้ท่านรับผิดชอบ
สิ่งที่ ท่านได้แต่งตั้งคนข้างกายท่าน
ทำความเสียหายต่อบ้านเมืองต่อประเทศชาติ
ผมจึงไม่อาจไว้วางใจให้ พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
และในฐานะนายกรัฐมนตรี ดำรงตำแหน่ง อีกต่อไป

ครับท่านสสอนุรักษ์ ผมขอท่านนิดหนึ่งก่อนจบ
ให้ถอนคำพูดว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เห็นหัวประชาชน
ถือว่าเป็นการใส่ร้าย ผิดข้อบังคับข้อสิบเก้าถอนนะครับตรงนั้น

แต่กี้ผมไม่กล้าท่วงเพราะว่าจะขัดจังหวะ